อืม อะดูทำไมอะ อ๋อดูบ้านเลขที่ก่อนแล้วกัน จะได้รู้ว่าอยู่ที่ไหน
แปดทับหนึ่งสี่หนึ่งค่ะนี่แหละครับหมู่บ้านบุญทริกคลองสอง
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีเจอปั๊บก็ตกอกตกใจเพราะว่าเห็นเจ้าหน้าที่
กู้ภัยก้มเงยมาพร้อมกับพี่วินมอเตอร์ไซค์ด้วย
ส่วนกู้ภัยเนี่ยนะฮะ มาจัดการกับเจ้าเลื้อยสยองนี่แหละ
งูเหลือม งูเหลือมมันนอนขดแล้วก็มุดเข้าไปในรถคันนี้ครับ ไหนอะคะ
โอ้โหจอดอยู่ดีงูมันดันเข้าไปซะอย่างนั้นน่ากลัวมาก
บอกเลยว่าแงะแคะเก่าโอ้โหวุ่นวายกันเลยทีเดียว
พักใหญ่ครับสุดท้าย

เจองูแว๊บแวมแวมแวม.

นั่นต้องซูมถึงจะเห็น
ทำแบบนี้แล้วใครจะกล้าขับรถออกไปแล้วปะโถ
ขับไปขับมามันโผล่ขึ้นมานั่งอยู่เบาะข้างคนขับทำไง
มันจะขึ้นมาข้างในได้เหรอคะคุณ
ถามคุณพี่คนนี้คุณสุธินจูมพลาเจ้าของรถยนต์คันนี้
ตอนแรกนะก็งงมันจะมีอะไรมาซ่อนอยู่ในรถเหรอ
ว่าพี่เขารถเสียนะเห็นซ่อมก้มเงยกันอยู่

แต่ที่รู้ว่ามันงูไปมุดอยู่ในรถคันนี้
ก็เพราะว่าสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้มันส่งเสียงเห่าหอน

ยังไงยังไง โอ้โหเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
มันหอนอย่างนี้เลยเหรอ ลุกลุกลุกลุก

ก็เลยแจ้งกู้ภัยให้มาจัดการซะ

ผมว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจอยู่แถวนั้น

จับใส่ถุงปุ๋ยถุง กระสอบถึงกระสอบ

แล้วก็มัดปากถุงให้ดี
ก่อนที่จะนำพาเจ้างูตัวนี้

เอาไปส่งคืนธรรมชาติสิครับ